เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่น้ำท่วมลดลงอะไรต่อมีอะไรก็ผุดขึ้นมาให้เห็น
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งคงหนีไม่พ้นขยะ
ผู้ประสบภัยหลายคนนะคะทั่วกรุงเทพมหานครรวมทั้งต่างจังหวัด
ก็มีการถ่ายคลิปภาพที่หลังจากน้ำท่วมลดลงแล้วก็จะเหลือเพียงเศษซาก
ขยะที่ทิ้งเกลื่อนตามถนนนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะของเจ้าหน้าที่
ในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครค่ะที่ต้องเก็บขยะ
เพราะว่าหลังจากที่เจอปัญหาขยะวิกฤตไม่แตกต่างจากเรื่องปัญหาน้ำท่วม
เนื่องจากหลายเขตก็เจอขยะเกลื่อนหลังจากน้ำท่วมลดลงนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านตามตอกซอกซอยต่างๆก็ออกมาร่วมแรงร่วมใจนี่ค่ะ
ตามคลิปภาพนี้นั่งเก็บขยะที่อุดตันในท่อระบายน้ำขนาดใหญ่
มองลงไปในท่อแบบนี้ต้องช็อกนะคะ
เพราะว่าสภาพขยะมหาศาลทั้งขวดน้ำเศษถุงพลาสติกเศษผ้าชิ้นส่วนเหล็กเศษแก้วอุดตันตามท่อ
ชาวบ้านก็ตั้งข้อสงสัยกันว่า หรือว่านี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้น้ำท่วมกรุง
ส่วนที่เขตลาดกระบังนะคะผู้ประสบภัยก็อวดผลงานของน้องน้ำท่วม

ทั้งสภาพของฟูกนอนหมอนผ้าห่มตู้เอกสารต่างๆ
เฟอร์นิเจอร์เสื้อผ้ารวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า
สภาพก็เละเทะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่

ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมอย่างสาหัส
ผู้ประสบภัยหลายคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้มาฟ้องชาวเน็ตว่า
ตกหนักตกเบาก็ท่วมทุกปี
ปัญหาที่เจอก็คือขยะที่ลอยเกลื่อนนะคะ

ส่วนคนกรุงเทพเองอีกรายหนึ่งก็ถ่ายคลิปไว้ขณะที่เดินกลับบ้านนะคะ
ก็พบว่าบนทางเท้ามีเศษใบไม้กิ่งไม้

หรือแม้แต่สะพานเรียบริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเอง
ก็เห็นขยะลอยเกลื่อนอยู่แบบนี้

น้ำท่วมกรุงเทพให้อะไรกับเรานะคะ
หลังจากน้ำลดลงค่ะสิ่งที่ตามมาแน่นอนว่าก็จะต้องมีการ
ในแต่ละจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครเองด้วย

รวมทั้งเป็นการที่จะคลายปัญหา

ทุกคนก็ออกมาพร้อมใจการทำความสะอาด
เพื่อให้บ้านถนนหนทางคลองน้ำสะพานต่างๆ

ขณะที่บางส่วนของหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะแล้วถ้าขยะกองโต
ส่งกลิ่นเหม็นหรือว่าเป็นแหล่งอาศัยของพาหะนำโรค
ไม่ว่าจะเป็นหนูแมลงวันแมลงสาบอะค่ะ
ซึ่งปริมาณขยะในแต่ละวันของกรุงเทพมหานครนั้น
ก็มีมากถึง แปดพันห้าร้อย ตัน
ปัญหาในเรื่องของการจัดการขยะเองก็ไม่เคยมองเห็น
หรือหลายคนบอกว่าไม่ได้มีการทำความเข้าใจ
เรื่องของการรับมือกับขยะน้ำท่วม
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นว่าออกมาขัดพื้นขัดถนนต่างๆ
หลังจากน้ำท่วมเสร็จแล้วค่ะ
ในที่ประชุมของสำนักการระบายน้ำ
เคยระบุไว้ถึงสาเหตุน้ำท่วมนะคะว่า
เกิดจากฝนตกหนักในหลายพื้นที่
ประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงระบบระบายน้ำยังไม่เพียงพอ
แล้วก็ปัญหาขยะที่เป็นการกีดขวางทางน้ำแบบนี้แหละค่ะ
ทำให้น้ำไม่สามารถระบายลงคลองต่างๆได้แล้วก็เกิดปัญหายาวนาน
ขณะที่กรุงเทพมหานครเองตอนนี้จริงจังกับเรื่องนี้อย่างมากนะคะ
ทิ้งขยะชิ้นใหญ่ไม่ถูกที่มีโทษ ทิ้งตามใจทำให้อุปสรรคในการระบายน้ำ
ก็มีโทษในการปรับตามพรบรักษาความสะอาดปรับ สองพัน บาท
หากทิ้งนอกภาชนะหรือว่าจุดที่กำหนด แล้วก็ปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หากทิ้งลงในแม่น้ำ
ส่วนผู้ที่แจ้งสามารถที่จะรับส่วนแบ่งเงินค่าปรับนี้ด้วย
โดยมีกำหนดในการนัดทิ้งนัดเก็บตั้งแต่วันที่ แปดถึงเก้า ตุลาคมนี้นะคะ

จากโลกร้องที่ไทยไปโลกร้องกันต่อที่ต่างประเทศนะคะ
ล่าสุดทางซิดนีย์ได้รับผลกระทบฝนตกหนักในรอบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปี
ทางการออสเตรเลียเองก็ต้องมีการเตรียมรับมือนะคะ
ในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมครั้งใหญ่
นี่คือปริมาณน้ำฝนที่มากกว่า สองพันสองร้อย มิลลิเมตรค่ะ เป็นครั้งแรก
นับตั้งแต่มีการจดบันทึกสถิติไว้ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการเร่งเตรียมรับมือเหตุน้ำท่วมใหญ่
ภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในอีกสามวันข้างหน้าด้วย
ขณะที่ทางการรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะระบุว่ามีจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดน้ำท่วม

พร้อมประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนัก
และน้ำท่วมฉับพลันและก็เตรียมยกประตูกั้นน้ำที่เขื่อนวาลากัมบานะคะ
ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเพื่อเป็นการบริโภคของชาวซิดนีย์ป้องกันน้ำท่วมอีกด้วยค่ะ
น้ำท่วมที่เกิดขึ้นเป็นวงกว้างนี้นะคะ ทางออสเตรเลียเองก็มีการเตรียม
เพื่อที่จะ มีการชี้แจงกับประชาชนว่าเป็นผลมาจากปรากฏการณ์ลานีญา
โดยมีรายงานผู้เสียชีวิตในปีนี้มากกว่า ยี่สิบ ศพ
ซึ่งเป็นฝนตกหนักขึ้นแล้วก็เกิดน้ำท่วมในบริเวณชานเมืองของนครซิดนีย์
ครั้งในรอบสองปีที่ผ่านมาประชาชนหลายคนก็ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนค่ะ
สถานการณ์ต่างๆนอกจากเตรียมรับมือให้พร้อมแล้วก็อย่าลืมที่จะติดตามข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ